คดียิงกันที่บ่อนในพระรามสามนะครับ
ก็มีความคืบหน้าหลายเรื่อง
ไม่ว่าจะเป็นคลิปที่ถูกแอบถ่ายและถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียล
แล้วก็เรื่องที่ตำรวจบอกว่าคนที่ยิงนายถาวรอาจจะเข้ามอบตัว
ก็รอกันอยู่ว่าคนที่ยิงนายถาวรหรือว่านายบอยจะเข้ามอบตัวจริงหรือเปล่า
ส่วนการชาปนกิจศพผู้เสียชีวิตนะฮะ
ก็ในเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตทั้งสี่รายนะครับ
ก็มีทั้งสารวัตรแม็กซ์มีนายถาวร
แล้วก็มีพนักงานผู้หญิงอีกสองคนนะครับ
อันนี้ล่าสุดครอบครัวของนายถาวรศรีสดอายุห้าสิบเอ็ดปีนะครับ
ก็ได้มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของนายถาวร
ที่บ่อนพระรามสามซอยหกสิบหก
โดยเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานี้เองนะครับ
ก็มีการทำพิธีบริเวณประตูทางเข้าบ่อน
ครอบครัวของนายถาวรศรีสด
ก็เดินทางมาทำพิธีตรงนี้นะครับ
บอกว่าอยากจะเชิญดวงวิญญาณนายถาวร
เพื่อกลับบ้านเกิดที่ปราจีนบุรี
ครอบครัวก็ได้นิมนต์พระมาหนึ่งรูปมาทำพิธีนะครับ
เมื่อทำพิธีเสร็จคือใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาที

ก็ได้ขึ้นรถยนต์เก๋งสีขาวกลับออกไปทันที
โดยญาติปฏิเสธที่จะพูดคุยกับสื่อมวลชนนะครับ

ญาติได้มีการให้ข้อมูลต่อสื่อมวลชนด้วยเหมือนกันนะฮะ
ว่าจะนำศพของนายถาวรไปตั้งบำเพ็ญกุศล
ที่วัดบางแตนตำบลบางแตนอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรี
มีกำหนดสวดพระอภิษฐรรมเป็นเวลาห้าคืน
แล้วก็จะชาปนกิจวันที่สิบสิงหาคม
แล้วก็มีการพูดถึงนายถาวร
โดยผู้เป็นแม่ของนายถาวรนะได้พูดถึงลูกชาย
บอกว่าลูกชายออกจากบ้านไปอยู่กรุงเทพนานแล้ว

ช่วงหลังเกิดโควิดระบาดก็ไม่ได้กลับบ้าน
หากกลับมาจะต้องถูกกักตัว
เขาก็จะให้เงินแม่เดือนละ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท
แล้วก็ก่อนที่ลูกชายจะเสียชีวิตเหมือนมีลางบอกเหตุนะคุณ
คือฝันเห็นลูกชายมีลูกทั้งหมดแปดคน
และผู้ตายเป็นคนที่เจ็ดมีภรรยามีลูกสามคน

ขณะที่ญาติแล้วก็เพื่อนสนิทของผู้ตายที่เดินทางมาร่วมงานศพ
ก็พูดคุยถึงการเสียชีวิตของนายถาวร
บอกว่าที่ผู้ตายต้องเข้าไปในบ่อนการพนัน

โทรศัพท์มาหาผู้ตายในช่วงเวลาประมาณสองทุ่ม

แต่ก็ขัดไม่ได้จึงต้องเดินทางไปที่บ่อน
หลังจากที่ถูกยิงก็หนีไปในห้องน้ำ
โทรศัพท์มาบอกญาติว่าตัวเองถูกยิงได้รับบาดเจ็บ

แล้วก็เหมือนเป็นการสั่งเสียครั้งสุดท้ายนะฮะ
นี่ก็เป็นคำเปิดเผยในงานศพของนายถาวรนะครับ

มีรายงานข่าวออกมา
ว่านายบอยบ้านครัวฉายาในวงการพนันเนี่ยนะฮะ
ได้ติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจสนทุ่งมหาเมฆ

พร้อมกับจะนำอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ
ยิงนายถาวรเสียชีวิตภายในบ่อนการพนันเนี่ย

ถาวรยิงปืนสายไปสายมายิงไปทั่ว
ซึ่งหากนายบอยไม่ยิงสกัดเอาไว้อาจจะทำให้มีคนเสียชีวิตไปมากกว่านี้
ซึ่งก็สอดคล้องกับการตรวจสอบวิถีกระสุนของเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานนะครับ
ที่พบว่าลักษณะการยิงของนายถาวรเป็นการยิงแบบสเปะสปะ
ส่วนผู้ก่อเหตุมีคนเดียวหรือไม่ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับ
อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ก็ยังรอนะ ยังรอว่านายบอยจะเข้ามามอบตัวหรือเปล่า
เพราะว่าคำเปิดเผยของพลตำรวจตรีสหรัฐศักดิ์ศิลปะชัย
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลซึ่งได้เรียกพนักงานสอบสวนชุดขี้คายคดีเนี่ย
มาประชุมมาพูดคุยนะครับแล้วก็ได้รับมอบหมายจากผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
สั่งให้ดูแลการสอบสวนแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด
ก็พูดถึงประเด็นของนายบอยด้วยบอกว่านายบอยเนี่ยตอนแรกว่าจะมอบตัว
แต่ยังไม่ปรากฏตัวแต่อย่างใดนะครับแล้วก็รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็บอกว่าไม่รู้สึกหนักใจอีกเรื่องนะที่มีเรื่องของพันธ์ตำรวจโทอักษรย่อ
ซอโซ่เข้ามาผัวพันกับบ่อนดังกล่าวอันนี้ก็ไม่หนักใจ
เพราะจะทำงานตามที่รับมอบหมายจากพบตรอย่างเต็มที่ในการคลี่คลายคดีนี้นะครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเจ้าหน้าที่ยังอยู่การระหว่างการติดตามตัวบุคคลที่ปรากฏในคลิป
คืนเกิดเหตุที่กำลังช่วยกันขนย้ายสิ่งของแล้วก็ถอดกล้องวงจรปิดที่ตอนแรกมันออกมาเป็นภาพนิ่ง
ใช่ นะฮะผู้ชายเสื้อเหลืองอีกคนนึงที่ปีนอยู่บนบันได
แต่ทีนี้ครับมันมีการเผยแพร่คลิปที่ถูกแอบถ่ายออกมาแล้วนะ
คลิปนี้ความยาวประมาณสองนาทีนะคะคุณผู้ชมจะเห็นหมดเลย
มันเป็นลักษณะคลิปแอบถ่ายเพราะว่ากล้องเนี่ยจะเคลื่อนไหวไปมาตลอดเลย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมไปดูค่ะคลิปที่เกิดขึ้นนี้

แถวนี้มีพวกหรอไอ้บอย

ถ่ายถ่ายถ่ายไปได้ไหม

ทั้งหน้าคอมแฮว
อะทีนี้ขอขอครีมตัดตัวเดียว เอาเอาครีมตัดดีกว่า
เนี่ยคุณผู้ชมคือถ้าเกิดต้นคลิปเนี่ยจะเห็นเลยว่าคนที่ถ่ายเนี่ยลงมาจากรถ
แล้วก็เดินเข้ามาในบ่อนแห่ง

จนกระทั่งเดินเข้ามาในพื้นที่แห่งนี้ที่เปิดไฟสว่าง
สองนาทีสิบเก้าวินาทีนะสำหรับคลิปนี้
ใช่ค่ะตอนที่มีการคุยกันนี่คือเขาบอกเลยว่ามีโซ่ที่มันคล้องมอเตอร์ไซค์ไหม

แล้วก็มีการถามหาครีมอาจจะให้เอาครีมมาตัดเลย

แต่ทีนี้ตอนที่ทุกคนกำลังสารวนอยู่กับการขนย้ายสิ่งของเนี่ย
สะเทือนใจคือศพก็ยังอยู่ตรงนั้นนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็คำพูดถ้าได้ฟังการสนทนาหรือใครเรียกชื่อใครเนี่ย

หมายถึงไอ้ครีมตัดอะไรเนี่ยนะฮะ
อันนี้ตำรวจต้องรวบรวมพยานหลักฐานนะฮะ
เพราะว่าถ้าเป็นบอยคนที่ยิงนายถาวร
เท่ากับว่าเมื่อยิงนายถาวรเสร็จ

ยังเคลียร์พื้นที่อยู่ในที่เกิดเหตุอยู่นะฮะ

เห็นภาพในกล้องวงจรเห็นภาพที่แอบถ่ายเนี่ย
คือดูทุกคนเขาก็ค่อยเคลื่อนย้ายค่อยเก็บของ
เพราะว่าเห็นไหมคะไม่ได้มีใครวิ่งหรือว่ากรูแบบ

คือทุกคนเหมือนกับชิวก็พอมีเวลาไม่ได้เร่งรีบมากนัก
แต่ทีนี้ค่ะในภาพที่แอบถ่ายนี้เห็นหน้าแบบชัดเจนเลย
ดังนั้นอันนี้คลิปนี้เนี่ยแหละค่ะจะเป็นอีกหนึ่งหลักฐานสำคัญ
ที่ตำรวจจะต้องไปตามตัวคนที่อยู่ในคลิปที่เห็นหน้า
มาสอบสวนเพิ่มเติมและแน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องยากนะคะ
โดยเรื่องนี้พลตำรวจโทษพักขพงศ์พงเพตรา
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานก็พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับความคืบหน้า
ในการสืบสวนสอบสวนเหตุยิงกันที่บ่อน
บอกว่าตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสืบสวนเชิงลึก
แต่ทีนี้ประเด็นกล้องวงจรปิดเนี่ย
ซึ่งท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบานท่านก็ยืนยันนะ
บอกว่าคืนเกิดเหตุตอนตำรวจไปถึงน่ะ
ไม่เจอกล้องวงจรปิดแล้วถึงมีการพูดออกมาแบบนั้น
แล้วก็เชื่อว่าคงจะมีการถอดออกไปก่อน
เพราะว่าตอนคลิปที่เราเปิดให้คุณผู้ชมดูเมื่อกี้
มันเป็นช่วงกระบวนการที่คนในบ่อนนั้นกำลังจะถอดกล้อง

มซึ่งจะมีการเรียกเจ้าของตึกนี้เนี่ยนะคะมาให้ปากคำ
จะมีการสืบสวนหาตัวคนที่ปรากฏในภาพถ่ายในคลิป
ตอนที่มีการขนย้ายอุปกรณ์ต่าง

จะมีการเรียกมาสอบสวนทั้งหมดด้วย
ทีนี้อีกหนึ่งกระแสข่าว
มันมีกระแสข่าวมาบอกว่าตำรวจเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบนะคะ
เป็นคนยิงนายถาวร
ก็เลยถามผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ว่าเรื่องนี้สรุปคือเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบที่ยิงใช่ไหม
ซึ่งท่านก็บอกบอกว่าตำรวจชุดแรกที่เข้าพื้นที่เนี่ย
คือสายตรวจท้องที่สอนอทุ่งมหาเมฆ

ภายใน สิบ นาทีหลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุ
อันนี้เนี่ยนะคะแล้วทางผู้บัญชาการตำรวจนครบานก็บอกว่า
ถาวรเสียชีวิตก่อนที่ตำรวจจะถึง
เพราะฉะนั้นกระแสข่าวที่บอกว่ามีตำรวจนอกเครื่องแบบยิง

ก็ขอยืนยันออกมาแบบนั้นนะฮะสำหรับทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะฮะ
ใช่ค่ะเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชม
สำหรับศพผู้เสียชีวิตสารวัตรแม็กซ์เนี่ย
ต้องบอกว่าครอบครัวนี้คือเขามีพี่น้องสองคน

แล้วก็ตัวสารวัตรที่เสียชีวิตเนี่ยชื่อสารวัตรแม็กซ์นะคะ
ญาติก็เดินทางมารับศพที่นิติเวชโรงพยาบาลจุฬา
เพื่อที่จะนำร่างสารวัตรแม็กซ์ไปบำเพ็ญกุศล
ที่วัดโพธินายกที่อำเภอเมืองนครนายก
แล้วตอนที่ศพสารวัตรแม็กซ์มาถึงที่วัด
ทางด้านแม่ก็คือคุณแม่จิรพรสำเนียงประเสริญ
สำเนียงประเสริฐก็ร้องไห้เสียใจ
ที่ลูกชายจะต้องมาเสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อันนี้เป็นบรรยากาศตอนที่มีการเคลื่อนย้ายศพ

ส่วนพ่อของสารวัตรแม็กซ์ก็บอกว่าไม่คิดเลย
ว่าลูกต้องมาเสียชีวิต
เพราะว่าที่ผ่านมาตั้งแต่ลูกชายเรียนจบเป็นตำรวจ
ก็ไม่เคยจะมีพฤติกรรมที่ไปเกี่ยวข้องอะไรกับบ่อนการพนัน
แล้วกระแสข่าวที่บอกว่าลูกชายไปติดหนี้
ถาวรพ่อบอกว่าพ่อไม่รู้เรื่องเลย
เพราะว่าลูกไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะคะ
ซึ่งส่วนศพของนายถาวรเนี่ยญาติก็มีการนำไป
ประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดบางแตน
ที่อำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
อันนี้ของสารวัตรแม็กซ์นะฮะไปดูศพของนายถาวรนะฮะ
สำหรับนายถาวรเนี่ยนะคะ ลูกชายคนโตของนายถาวรเนี่ยบอกบอกว่า
ยังติดใจปมที่พ่อเสียชีวิต
ในประเด็นที่เจอปืนกระบอกเดียวในที่เกิดเหตุ
แล้วก็ตำรวจก็รับปากนะบอกว่าจะเร่งติดตามตัวผู้ที่ก่อเหตุ

ส่วนกรณีหนึ่งกรณีที่บอกว่ามีนายตำรวจติดเงินพ่อ
ลูกก็บอกว่าพอรู้มาว่าก่อนหน้านี้
นายตำรวจมีการมาขอหยิบยืมเงินจากพ่อจริง
แต่ไม่รู้หรอกว่าเป็นจำนวนเท่าไหร่
ครับก็เป็นศพผู้เสียชีวิตทั้งสองราย
สารวัตรแม็กซ์กับนายถาวร
แล้วก็ยังมีศพของเหยื่อกระสุนอีกสองรายเนี่ย
สุดท้ายญาติได้ติดต่อขอรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดแล้ว
เพราะว่าตอนแรกที่มีข่าวออกมาว่า
ผู้เสียชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นคนแจกไพ่ในบ่อน
เป็นหญิงสาวชาวกัมพูชาใช่ไหม

แต่ว่าเขาต้องมีการอายัดศพไว้ก่อนแล้วนะฮะ
แต่ทีนี้สามารถที่จะรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนา

แล้วก็ที่สำคัญทางแฟนนุ่มของผู้เสียชีวิตที่เป็นผู้หญิง
ก็เสียอกเสียใจอย่างมากนะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมคะมาดูคุณชูวิทย์หน่อยดีไหมคะ
คุณชูวิทย์เนี่ยก็เขาเคยทำธุรกิจกลางคืนเป็นอดีตนักการเมือง
ก็มีการให้สัมภาษณ์ค่ะเกี่ยวกับเรื่องบ่อนพนันออนไลน์
คุณชีวิตชูวิทย์ตอนนี้ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วบอกว่า

ผ่านมาในชีวิตผมผมพูดถึงเรื่องของบ่อนไปเยอะแล้ว
พวกคุณสื่อมวลชนคุณจะถามอะไรผมบ้างล่ะ
คือถามมาได้เลยเดี๋ยวจะตอบให้ทั้งหมดทุกเรื่อง
แต่ว่าคุณชูวิทย์ก็บอกนะบอกว่าณตอนนี้ณยุคนี้
มันเข้าสู่บ่อนพนันออนไลน์แล้วเพราะว่ามันเล่นได้ทุกที่ไง
แต่ว่าการทำธุรกิจพวกนี้มันต้องมีคนสนับสนุน
ต้องมีการจ่ายสวยแล้วก็เงินที่จ่ายสวยเนี่ยมันก็เยอะ
สูงกว่าบ่อนเฮียตี้ที่เกิดเหตุยิงกันเนี่ยสูงกว่าเป็นสิบสิบเท่าเลย
อันนี้คุณชูวิทย์เปรียบเทียบให้เห็นว่าระหว่างบ่อนที่มันเป็นกิจจัดลักษณะ
แบบที่เขาไปจับจับกันได้กับบ่อนออนไลน์เนี่ย
ต้องจ่ายสวยบ่อนออนไลน์เยอะกว่า
แล้วมันมีตอนหนึ่งนะคุณที่คุณชูวิทย์บอกว่า
บ่อนออนไลน์ในเมืองไทยตอนนี้ เขาเปิดมาเลย
บอกว่ามีนายตำรวจยศพันตำรวจโท
แล้วบอกชื่อเล่นด้วยค่ะชื่อเล่นว่าซัว
เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงนายตำรวจคนนี้
รู้จักกันทั้งวงของการพนันออนไลน์
มีการจ่ายเงินไปยังหน่วยต่าง
แล้วก็ถามว่าเอ๊ะคุณชูวิทย์ที่คุณชูวิทย์ออกมาพูดเนี่ย
คือมีวัตถุประสงค์อะไรหรือเปล่า
คุณชูวิทย์บอกว่าก็อยากให้ผบตรจัดการหน่อยดูหน่อย
ผู้ใต้บังคับบัญชามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น

พันธุ์ตำรวจโทซอโซ่อะไรเนี่ยนะฮะ
เรื่องนี้อย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปว่า
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบานก็บอกก็ไม่หนักใจ
จะมีใครเปิดเผยชื่อพันธบรวจโทซอโซ่ออกมา
ผมไม่หนักใจนะครับเพราะผมคลี่คลายคดีไปตาม หลักฐาน
ไปตามพยานแล้วก็ต้องไปสืบในคดีอื่นด้วยนะครับ

ค่ะ ซึ่งคุณชูวิทย์ก็บอกนะ พูดถึงรายได้
ธุรกิจบ่อนพนันออนไลน์มันสูง มาก ผมว่า น้องๆมา
คือก็รู้มาแหละว่าทางด้านพันตำรวจโทซอโซ่เขามีแผน
นั้นก็จะมีบ่อนกาซิโนบ่อนพนันออนไลน์มีอาบอบนวดเอาไว้บริการ
แล้วตอนนี้ก็มีคนใกล้ชิดนายตำรวจคนนี้ติดต่อเข้ามาแล้วเหมือนกัน
อันนี้เป็นข้อมูลที่คุณชูวิทย์เปิดเผย

คุณชูวิทย์ก็พูดอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของ
เอ๊ะ ตำรวจจะเรียกผมไปสอบข้อมูลหรือเปล่า เรื่องอะไร
ผมก็งงอยู่ไม่ต้องมาเรียกผมนะ
จะเรียกผมไปสอบขอข้อมูลบ่อนเฮียตี้
คุณชูวิทย์บอกจะเรียกผมไปทำไม

คนที่ปีนขึ้นไปแล้วจะไปถอดกล้องวงจรปิดที่เห็นนั่นน่ะ

แต่พอคลิปออกมาเผยแพร่ในโลกโซเชียลคงไม่สองคนแล้ว
ไปเรียกกลุ่มนั้นมา นะครับไอ้คนที่ถือมือ มือสว่านถอดกล้องอยู่เนี่ย ใช่
ไปให้การไม่ต้องมาเรียกผมนะฮะ
เพราะผมเนี่ยก็แค่เปิดเผยข้อมูลไปตามที่ผมรู้เท่านั้นนะครับ
นี่ก็เป็นประเด็นที่คุณชูวิทย์ส่วนลูกชายคุณชูวิทย์ออกมาเคลื่อนไหวเหมือนกัน
ใช่ค่ะแหม พ่อพูดไปแล้ว แถลงไปแล้ว ลูกก็มีการออกมาโพสต์ด้วยนะ ไอ้ คนคุมอะเก่ง ที่ที่
ลูกก็คือคุณเติมตระกูลกมลวิสิตลูกของคุณชูวิทย์เนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็จากภาพเนี่ยใครบอกมีโต๊ะพนันโต๊ะเดียวแล้วก็ไม่มีกล้องวงจรปิด
คือลูกชายของคุณชูวิทย์บอกเอาจริงนะยังมีข้อมูลอีกเพียบเลยที่จะส่งให้ตำรวจแล้วก็ผู้สื่อข่าว
แล้วก็มีของข้อมูลของพวกที่ทำพนันออนไลน์ดังที่ชอบโชว์รวยก็มีเหมือนกัน
แล้วคุณเติมตระกูลเนี่ยโพสต์เอาไว้เลยนะ บอกว่าผมจะให้รูปละสองหมื่น
ถ้าเกิดเป็นคลิปมีส่งมาถึงผมผมจะให้คลิปหนึ่งสี่หมื่น
ในไทยเนี่ยถ่ายมาเลยขอชัดทั้งสถานที่ทั้งเวลา
เดี๋ยวติดต่อผมมาทางอินบ็อกซ์ได้เลย
คุณเติมตระกูลโพสต์เอาไว้แบบนี้นะคะ
บอกว่าสายลับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ทั้งหลายเนี่ยให้หลังไมค์มาได้เลย
เหมือนเป็นการให้เงินรางวัลเลยแหละนะฮะ

บ่อนในประเทศไทยมันมีจริงนะฮะ